หาเห็ดโดนเด็ดชีวิตวิญญาณกลางป่าเลยฮะ

ลุงคนนี้หาเห็ดแล้วมีคนไปหาหมูป่า
แล้วไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเอาปืนลูกซองยิงโป้ง
กระสุนมันเป็นพวงเลยฮะทะลุหลังคุณลุง

แต่ว่าโดนคิดว่าเป็นหมูป่ายิงตายคาป่า
เข้าใจว่าชาวบ้านนะเข้าใจว่าเนี่ยป่าอาถรรพ์

เจอบ่อยมากเจอบ่อยมากตะคุ่มตะคุ่มแบบนี้เจอบ่อยฮะ
เหตุการณ์ครั้งนี้จังหวัดลำปาง
เหตุเกิดเนี่ยห่างจากหมู่บ้านประมาณสักหกกิโลเมตร
กลางป่าชื่อว่าเขาคือมีทั้งป่ามีทั้งเขามีทั้งแม่น้ำนะ
นี่คือป่าเขาแม่น้ำหานอยู่หมู่สองตำบล
ที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะฮะ
ผู้เคาะร้ายที่เสียชีวิตคือนายบุญจันทร์วงวานชายอายุหกสิบสองปี
โดนกระสุนซัดเข้าไปที่กลางหลังสี่นัด
นัดกับแขนอีกหนึ่งนัดแต่จริงไม่ใช่ไม่ใช่หลายนัดหรอก
มันเป็นพวงอะเวลาลูกซองยิงออกไปมันเป็นพวงฮะ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้หลบหนีครับชื่อสมพงศ์ณนันเวียอายุ
สามปี สมพงศ์บอกอย่างนี้ออกออกป่าเข้าป่าเข้าป่ามาล่าหมูป่า
ปรากฏว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มห่างประมาณสิบหกเมตรสายตายังดีอยู่
ก็เลยคิดว่าเป็นหมูป่าสาดกระสุนไปตู้มสักพักเดียว
ลุงบุญจันทร์นอนอยู่บาดเจ็บสาหัสตอนนั้นยังไม่ตายด้วย
จากนั้นมานายสมพงศ์เนี่ยบอกเดี๋ยวจะรีบไปตามคนมาช่วยนะพอกลับบ้าน
ไปงงมากเลยพอกลับบ้านไปเอาปืนไปเก็บบ้านก่อน
แต่หลังจากนั้นมันทิ้งเวลาค่อนข้างนาน

ตำรวจก็คุมตัวสมพงศ์สอบสวนดำเนินคดีฐานฆ่าคนตายนะฮะ

เบื้องต้นเนี่ยมีคนในพื้นที่

คนในพื้นที่จริงเขาจะไม่เข้าป่ามาหาเห็ด
เพราะป่าแห่งนี้คือป่าอาถรรพ์
มีคนตายลักษณะใกล้เคียงกันแบบนี้

ก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้มีคำล่ำลือยังไงนะฮะ

ป่าอาถรรพ์นี้รายล่าสุดครับ